สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับและในโอกาสปีใหม่นี้นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับได้ปรับรูปแบบใหม่เพื่อความสุขของทุกคนภายใต้กติกาใหม่ที่สะสมเงินทุนได้ง่ายขึ้น
โจทย์สี่ข้อกับคำถามเพียงสองตัวเลือกและที่สำคัญนะครับทุกครอบครัวมีสิทธิ์ลุ้นล้านได้ไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตาม
ในรอบโบนัสกับกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

เมื่อครอบครัวเกือบจะต้องแยกทาง
เพราะความลับที่กลัวคนในบ้าน
จะเป็นทุกข์ถูกเปิดเผย
แต่เพราะความรักที่ยึดเหนียวไว้
ทำให้ครอบครัวยังอยู่ด้วยกันจนวันนี้

เป็นพนักงานธุรการบริษัทค่ะ
ครอบครัวอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน
มีพี่หนุ่มเป็นสามี

ตอนนี้อายุแปดขวบ

มาแล้วประมาณ สิบเจ็ด ปีค่ะ ตั้งแต่ปี สองห้า
พี่หนุ่มเป็นคนที่รักครอบครัว
ขยันทำงานทำทุกอย่าง
ให้ครอบครัวอยู่ได้อยู่รอดให้ลูกเมียไม่อด
ตัวผมเป็นพนักงานขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เช้าผมตื่นตีสามแต่งตัวไปขับวิน
พอประมาณตีสี่ก็จะไปช่วยพระบิณฑ
บาท พระก็จะเมตตาให้ข้าวมากินที่บ้าน

ผมก็จะเอาข้าวกลับมาให้ลูกให้เมียกินกันที่บ้าน
พอกินข้าวเสร็จก็จะกลับไปวิ่งวินต่อ
วิ่งถึงสี่โมงครึ่งก็จะกลับมาสอนการบ้านลูก
ประมาณสักหกโมงครึ่งเนี่ยแฟนผมก็จะกลับมาจากที่ทำงาน
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเขาก็ไม่เคยมีความลับต่อกัน
จนเขาก็มีความลับครั้งแรก

คือครอบครัวของผมเนี่ย ผ่อนบ้านเอื้ออาทรอยู่

งวดที่ห้าสิบแปด ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจัดการ
พอจะเอาไปชำระครับมันก็มีเหตุต้องใช้เงิน

พอเดือนต่อไปจะไปชำระอีกมันก็มีเหตุอีกครับ

ก็ไม่บอกแฟนก็เอาไปซ่อมรถ

จะต้องเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์เบเกอรี่

เราไม่สามารถส่งให้เขาได้ก็เสียลูกค้า

เขาจะไม่จ่ายค่าบ้าน
วันหนึ่งมีจดหมายจากศาลมาติดอยู่ประตูหน้าบ้าน

ใบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีชื่อพ่อด้วย อ้าวใบอะไรอะ
ตาไปจ้องอยู่ที่เดียวเลย ขับไล่
จ่ายทุกเดือนทำไมมีอะดูดิว่าไล่แล้วอะ
หัวใจไปอยู่ตาตุ่มเลยแบบมันหล่นไปเลยเหมือนดับวูบไปเลย
คืออะไรอะ สะท้อนขึ้นมาเลยฉันให้เธอทุกเดือนให้ทุกเดือนให้ทุกเดือน
แล้วมันไปไหนเรากำลังจะโดนไล่ออกจากบ้านหลังนี้นะ
พอเขากลับมาบ้านเราก็ยื่นเอกสารให้เขา
โดยที่เราเราไม่พูดอะไรเลยเราก็โกรธอยู่ในใจ
ให้ตังค์ไปทุกเดือนทำไมไม่จ่ายอะเอาตังค์ไปทำอะไรอะ
ไอ้รถที่พ่อขี่มันเสียพ่อก็เลยไปซ่อม

มันรับผิดชอบไงก็อยู่ครอบครัวเดียวกันก็บอกกี่ครั้งแล้วไง

ตอนนั้นรู้สึกโกรธแล้วก็โมโหคือไม่อยากจะอยู่กับเขาแล้ว
เหมือนเราฝากชีวิตไว้กับเขาบ้านนี้คือชีวิตของเรา
แต่เขากลับเป็นคนที่ทำมันพังบ้านจะโดนยึด
แล้วฉันจะทำยังไงลูกจะไปอยู่ที่ไหน
จะหอบลูกหอบเต้าหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ไปสร้างครอบครัวใหม่และเลิก
เหมือนเราทรยศเขาเขาดีกับเราเขาไว้ใจเรา
เราทำของเขา ฉันจะไม่อยู่กับเธอแล้วก็พูด
คำนี้ออกมาครับ ผมใจหาย ผมห่วงลูกด้วยครับ
ผมรักลูกรักเมียของผมมาก ผมไม่อยากไปไหน
หนูก็รู้สึกเสียใจไม่อยากให้เขาทะเลาะกันนะคะ
อยากให้ครอบครัวแบบอยู่รวมกันอย่างมีความสุข
ไม่มีเรื่องทะเลาะอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอะไรขัดแย้งอะค่ะ
พ่อผิดไปแล้วเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะโทรคุยกับเขาดู

พ่อขอโทษ ครอบครัวเราก็มีอยู่แค่นี้แม่
พ่อสัญญาพ่อจะไม่ทำอีกแล้ว
ก็หลังจากที่เขามาสารภาพกับเรา
แล้วเราได้ฟังเหตุผลของเขาเราก็เข้าใจ
สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องอภัยให้เขาก็คือ
ความดีที่เขาได้ทำให้เราเห็นตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
คำว่าอภัยหมายถึงการให้โอกาส
ที่เขาจะไม่ต้อง ปกปิดหรือว่าเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว
ความทุกข์ที่เขามีแบ่งมาให้เราบ้างก็ได้
เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งทุกข์แต่อีกคนหนึ่งหัวเราะยิ้มแย้ม

ต่อไปเนี้ย มีอะไรเราต้องปรึกษาครอบครัว

เพราะว่าไม่มีใครรักเราเท่ากับครอบครัวของเรา
ตอนหนูอายุเก้าปีตอนนั้นหนูอยู่ป สาม
หนูก็แบบเริ่มหาวิธีให้หาได้แบบได้เงินเพิ่ม

เขาก็บอกอัตราส่วนมาเท่านู้นเท่านี้หนูก็ทำตาม
ครั้งแรกทำมันยืดค่ะ มันเหลวเหมือนโจ๊กเลย

เขาลองผิดลองถูกครับแป้งเละ
ไม่ได้รูปไม่ได้ทรงไม่สามารถจะปั้นได้

เออไม่เป็นไรครั้งหน้ายังมีอีกอะไรเงี้ยก็เลยทำใหม่
จนในที่สุดสูตรสุดท้ายก็ได้ค่ะประสบความสำเร็จ

พอเรียกทุกคนมาพ่อแม่หนูทำ สำเร็จแล้ว เราก็ไปดูกัน นี่ดู นะ

เพราะว่าเขาเป็นเป็นเด็กที่ขยันนะที่เหมือนเป็นแรงกำลังใจของเราในส่วนหนึ่งด้วย
จากนั้นอาชีพทำขนมไดฟุกุอะค่ะ ก็กลายเป็นอาชีพของคนในบ้าน
ปัญหาอยู่ที่แบบ เวลาคนแป้งอะค่ะ

เวลาคนนะคะมันจะหนืดแล้วมันจะแบบเป็นก้อนอะ
ให้พ่อมาช่วยค่ะพ่อก็ปวดมืออีกคน
อยากได้เครื่องตีแป้งค่ะ ถ้ามีเครื่องนี้นะคะมันจะทำให้ไม่เมื่อยทำให้ตีแป้งสะดวกทำให้แบบได้ทำขนมไดฟุกุได้เยอะขึ้นนะ
รายการเกมต่อชีวิตนะครับขอต้อนรับครอบครัวแม่นัทจากจังหวัดนครปฐมครับ

ผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พ่อหนุ่มเขาเป็นคนที่รักครอบครัว
คิดถึงแต่ครอบครัวคิดถึงแต่ความสุขของครอบครัว
เขาไม่เคยเอาความทุกข์เข้าบ้านเลย
เขาทำให้ครอบครัวเรามีแต่รอยยิ้มที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นผู้หญิงที่รักครอบครัวมาก

มีอะไรให้ปรึกษาเขา เขาพยายามช่วยทุกอย่าง

แต่ครอบครัวเนี่ยเกือบจะต้องแยกทางกัน
เพราะว่าต้นเหตุเกิดจากที่
พ่อนุ่มเริ่มมีความลับกับแม่นัท
เรื่องใหญ่เลยนั่นก็คือไม่ได้จ่ายค่าบ้าน

คือเงินที่เขาให้เราไปจ่ายค่าบ้าน

แต่เราเอาไปใช้จ่ายเพื่อซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่เราวิ่ง

รีบสะสมเอาไป ชำระค่าบ้าน
แต่มันไม่ใช่เพราะว่าลูกค้ามันน้อยลง
เศรษฐกิจมันแย่ลงมันช่วงโควิด
จากที่เคยได้วันละสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท

ครับสมมุติเดือนหนึ่งผ่านไปแล้ว
ค่าบ้านก็คือไปเป็นค่าซ่อมรถไปก่อน ครับ
แล้วก็มามีเกิดอุบัติเหตุโดนชน

ครั้งแรกก็โดนเฉี่ยวล้มสปอยเลอร์แตก
พอวันที่สองก็โดนกระบะตัดหน้า

แต่ไม่เป็นไร เพราะเราใส่หมวกกันน็อก

รู้ว่าแฟนตัวเองเนี่ยป่วยเป็นเกี่ยวกับความดันอะไรครับ

ก็คิดว่าเดี๋ยวสักวันนึงนะเดี๋ยวดีขึ้นมาก็จะกลับมาเหมือนเดิม
เห็นบอกว่าพ่อเอาไปลงทุนทำขนม
ไปซื้ออุปกรณ์เบเกอรี่มาครับ
เพราะว่าเห็นลูกสาวคนโตครับ
เขาไปหาสูตรของเขามาแต่อุปกรณ์ไม่มี
ก็ต้องไปซื้อแป้งซื้อทุกอย่างซื้อกล่อง
เอามาลงทุนแล้วเราเอาไปส่งให้กับลูกค้าแถวหน้าธนาคาร
แต่เราส่งของเนี่ยเราไม่ได้เก็บเงินสดเลย
เหมือนกับเราไปฝากเขาขายสมมติเขาสั่งยี่สิบลูก

ถ้าวันนี้เขาขายได้แค่สิบลูก

แล้วพ่อทำยังไงกับของที่เสียก็คือต้องทิ้ง ทิ้ง
จุดประสงค์ของพ่อก็คือหวังดี
แล้วก็มันเป็นอาชีพที่ลูกอยากจะทำ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คาด ใช่ครับ
ก็เลยเงินที่แม่จะเอาไปส่งบ้านเนี่ยก็คือเป็นในส่วนที่พ่ออธิบายมา
ไม่ได้จ่ายเงินกี่เดือน ทั้งหมดสิบเอ็ดเดือนครับผม

เดือนละประมาณสามพันเหรอครับ สามพันสาม

ตอนนี้ความมาแตกใครเจอลูกเจอจดหมาย

มันคือหมายสารเลยค่ะ
เห็นตาคุดแล้วก็ตกใจแล้วก็ส่งผิดบ้านแน่ๆเลย
แล้วก็พยายามอ่านเจอชื่อสามีเรา
บรรทัดที่สองตาไปจ้องอยู่ที่เดียวเลยขับไล่ภายในสิบห้าวัน
พอรู้แค่นั้นคือมือไม้อ่อนหัวใจไปอยู่ตะตุ่มเลย
นึกอะไรไม่ออกมันมึนไปหมด
โกรธก็โกรธนะแต่ระงับความโกรธเอาไว้เห็นบอกว่าพ่อกลับเข้าบ้าน
พอตอนเย็นกลับมาก็ยื่นให้เขาพอยื่นให้เขาเราพูดอะไรไม่ออก
แค่ยื่นเอกสารให้เขาแล้วเราก็ไปนั่ง
คือตอนนั้นไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ต้องการคำอธิบายจากเขา แค่นั้นจริงๆ

เขาอธิบายให้เขาฟังบอกว่าพ่อไม่ได้เอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะ
มันมีเหตุจำเป็น ก็เดี๋ยวพ่อจะหาทางแก้ไข
แล้วแกเห็นแกร้องไห้ก็เข้าไปปลอบแกบอกเขาขอโทษ
พ่อจะไม่ทำอีกบอกเขา แกก็เลยเริ่มเข้าใจ
แต่ตอนนั้นกว่าที่จะเข้าใจก็ไม่ใช่ว่าจะหายไปเลยใช่ไหมแม่
ไม่หายค่ะเพราะว่าเราคิดถึงลูกไง
คิดว่าถ้าบ้านโดนยึดลูกจะไปอยู่ที่ไหน

แล้วเขามาขอแยกทางเลยพ่อได้ยินแล้วพ่อรู้สึกยังไง?
เขาบอกว่าไม่แยก แล้วก็พ่อยังรักลูกอยู่เขาขอโทษเขา

ประมาณสองสามวันค่ะเขาก็มาพูดแล้ว
แล้วก็เลยนั่งจับเข่าคุยกันเลยว่า

ทำไมถึงปล่อยให้บ้านจะโดนยึด

พอรู้ว่ารถมีปัญหา
แล้วยิ่งมารู้ว่าเขาโดนรถชนแล้วเขาไม่บอกเรา
มันยิ่งทำให้เรารู้สึกสงสารเขา
ก็เลยให้อภัยและนึกถึงความดีที่

เรามานับหนึ่งแล้วสู้กันใหม่

เสียดายว่าเราไม่น่าจะปกปิดกัน
ไม่น่าจะมีความลับต่อกัน
แม่อยากจะบอกอะไรกับพ่อเชิญเลยครับ
อยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไม่ว่าพี่จะมีความทุกข์อะไร
แบ่งมาให้ครอบครัวบ้างก็ได้
อย่าปกปิดอย่ามีความลับต่อกันอีก

มีอะไรก็จะบอกแม่
แพ้ไหมหนูไปเอาไอเดียที่ไหนมาทำไมหนูคิดอยากจะขายขนม
ตอนแรกน้าเขาขายอยู่ หนูเห็นเขาแล้วแบบ
ขายแล้วมีเงินมีบ้านมีรถอะ
หนูก็คิดอยากจะทำบ้างเผื่อได้ดีเหมือนเขาอย่างนี้ค่ะ
ดีมาก ฝันได้ลูกฝันไปเลย
ในสิ่งที่ดีที่งามแล้วก็ช่วยครอบครัว
หนูไปทำเป็นได้ยังไงลูกดูจากใคร

บอกตอนแรกที่ตีแป้งลองผิดลองถูกมาในสามเดือนเนี่ยแป้งเละเป็นโจ๊กมั่ง

ก็ท้ออยู่ค่ะแต่พ่อกับแม่ก็ให้กำลังใจ

ก็แบบว่ามากอดมาบอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะเดี๋ยวสักวันมันก็ดีแหละ

ก่อนเข้านอนแม่ก็เข้ามาหาหนูค่ะ
แล้วก็บอกว่าอย่าเลิกทำนะ แม่รอดูความสำเร็จของลูกอยู่นะ
เนี่ยค่ะ หนูก็โอเคหนูทำต่อก็ได้
เฮ้ยน่ารักอะบ้านนี้จริงนะ

บางทีก็ไปให้เพื่อนที่โรงเรียนนะ
แล้วถ้าลุงอยากกินบ้างลุงสั่งได้ป่ะ?

มีทางเฟซแม่ค่ะแม่เปิดรับออเด

ก็จะขายในในเฟสของแม่เฟสอุไรรัตน์สารีบุตรค่ะ
แล้วก็ในเฟสของน้องแพรใหม่พี่แพรใหม่กับน้องแพรวาค่ะ
แล้วเห็นเขาตัวแค่นี้นะตื่นตีสองตี

ขายปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ค่ะ

ขั้นต่ำที่เขาให้นะคะหนึ่งร้อยถึงสองร้อยค่ะ
แต่ถ้าวันไหนขายดีก็จะเยอะกว่านั้น

อะไรที่ทำให้แพร่ไหมคิดอยากช่วยครอบครัว

อยากให้ครอบครัวดีกว่านี้

น่ารักมากลูกขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ

โถนั่นก็นั่งร้องไห้ด้วยลูก
แพรวาอยู่บ้านหนูทำอะไรบ้างลูก
หนูให้อาหารแมวแล้วก็รดน้ำต้นไม้ถูก
ถูพื้นแล้วก็กวาดบ้านค่ะ

พ่อช่วยเหลือคนอื่นค่ะ

แม่นัทที่มารายการเกมต่อชีวิตจริง

เป้าหมายคืออยากจะได้เครื่องตีแป้งสักตัวหนึ่งอะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้แป้งไดฟูกุอะค่ะ

แล้วพ่อเขาก็ทำบ่อยเข้าอะค่ะ
เส้นมันก็จะเสียมันปวดปวดแขน
แล้วทำให้ไม่มีแรงจะกวนแป้งอย่างเงี้ยค่ะ

ก็จะทำให้ผลิตของได้เยอะขึ้นด้วย

วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับ

มีภาพครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ

ภาพครอบครัวนี้เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี
เพราะอย่างน้อยวันนี้ก็มีรอยยิ้มของทุกคนอยู่บนภาพนี้
ผมขอให้มีความสุขนะครับที่ได้ดูภาพนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าเรื่องราวแบบเดียวกับครอบครัวแม่นัท
เกิดขึ้นกับอีกหลายครอบครัว
แต่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่า
ครอบครัวก็คือคนที่เราสามารถบอกเล่าได้ทุกเรื่องนะครับ

เพราะคนในครอบครัวคือคนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเราตลอดชีวิต
บอกเล่ากันจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทันท่วงทีนะครับ

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่นัทจากจังหวัดนครปฐม

และจะสามารถสะสมเงินทุนสูงสุดได้ทั้งสี่ข้อ
หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ได้ปรับเปลี่ยนกติกาเพื่อให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น

ด้วยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อกับตัวเลือกที่เหลือเพียงสองตัวเลือกครับ

และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อนะครับคุณผู้ชมครับ

ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับ
กล่องโบนัสลุ้นล้าน
ใช้โอกาสกันให้เป็นประโยชน์นะ

ทำให้เต็มที่นะครับขอเป็นกำลังใจให้

ตัวเอง ตัว แม่นัทเชิญครับ

ในห้าเรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งขนมโมจิ เรื่องที่สอง
ของดีนครปฐมเรื่องที่สามการจราจร เรื่องที่สี่เวียสุกลวัฒน์ เรื่องที่ห้าเพลงจะขอ

ของดีนครปฐมครับ

เกี่ยวกับจังหวัดนครปฐมเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง

แถวบ้านเราเนี่ยมีพันธุ์อะไรบ้าง
ทองดี ขาวน้ำผึ้ง

เป็นส้มโอประจำถิ่นของจังหวัดนครปฐม
ถ้าเห็นเนี่ยรู้ไหมว่าส้มโอขาวน้ำผึ้ง

ส้มโอจริงมาเลยดีกว่าครับ

สองลูกนี้นะครับขอบอกเลยนะฮะ

ส้มโอขาวน้ำผึ้งจากนครปฐม

ขาวแตงกวาจากชัยนาธ

ที่สองอะมันจะเกลี้ยงกว่า แต่ไอ้ลูกเนี้ยมันจะขรุขระ

ส่วนลูกนี้เบอร์สอง

อยู่บ้านพ่อป้อนอย่างนี้ไหมเนี่ย
ป้อนนะต้องป้อนนะเราอะ

นี่ เป็นไง อันนั้นมันจะ

เพราะฉะนั้นครับประจำที่ครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งลูกที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองลูกที่สอง
ขอตอบลูกที่หนึ่งค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งลูกที่หนึ่งครับ
แม่เลือกข้อหนึ่งเพราะว่ารสชาติมันชัดกว่า

เลยมั่นใจว่าเป็นของนครปฐมแน่นอนค่ะ
พ่อถ้าผิดหรือถูกวันนี้กลับไปจะป้อนไหม

ส้มโอขาวน้ำผึ้งจากจังหวัดนครปฐม

แม่นัทเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถูกข้อนี้ก็ห้าพันบาทนะครับ
แล้วก็เก็บสะสมไปให้ได้มากที่สุดนะครับ

ตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับก็คือลูกที่สองนั่นเองนะครับ
ส้มโอขาวน้ำผึ้งจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่สังเกตได้ชัดเลยก็คือ
เม็ดกลีบจะมีขนาดใหญ่กว่าขาวแตงกวา
โดยที่มาของชื่อส้มโอขาวน้ำผึ้งเนี่ย
มาจากรสชาติที่หวานอมเปรี้ยว
และมีเนื้อสีขาวอมเหลืองเล็กน้อย
คล้ายกับสีของน้ำผึ้ง
รูปทรงกลมนูนเปลือกเนี่ยนะครับ
ผิวบางเนื้อแน่นน้ำหนักดี
ไม่มีรสขมและรสซ่า
นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ

จากจังหวัดชัยนาธนั่นเองนะครับ

ยังไม่ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับตอนนี้

ผมก็จะป้อนส้มโอลูกนี้อยู่ดีครับ
แม่ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ก็คือเรื่องขนมโมจิ

ขอเชิญพ่อหนุ่มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

วินอยู่เพชรเกษมซอย หกสิบสาม หรือวัดม่วง

โดยเฉพาะวินมอเตอร์ไซค์แบบพ่อ

ห้ามรถจักรยานยนต์

ที่เห็นเด่นชัดเลยนั่นก็คือทางด่วน

ทางด่วนเนี่ยจะมีป้ายใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ห้ามขึ้น เขาจะเขียนป้ายเป็นยังไงรูป ใช่ครับ คือเครื่องหมายเครื่องรูปมอเตอร์ไซ
คาดขั้นไว้ คำถามก็ไม่ได้ไกลตัวพ่อเลยครับ
ขอให้โชคดีนะครับพร้อมไหมฮะ ลุ้น

ป้ายห้ามรถจักรยานยนต์

ตัวเลือกที่สองป้ายที่สอง

หันไปด้านซ้ายกับด้านขวา
แต่มีป้ายเดียวที่

ตามคู่มือมาตรฐานป้ายจราจร

พ่อหนุ่มเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งป้ายที่หนึ่งครับ
ที่ผมเลือกตอบทางซ้ายเพราะว่าผมวิเคราะห์ว่า

ก็คือตัวเลือกที่หนึ่งป้ายที่หนึ่ง

ป้ายที่หนึ่งก็คือป้ายห้ามรถจักรยานยนต์
ตามแบบของกรมทางหลวงนะครับ

ครอบครัวแม่นัทนะครับจากนครปฐม
ตอนนี้ตอบไปสองข้อแต่ถูกหนึ่งข้อนะครับจะได้รับทุน
สะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ตอนนี้เหลือสมาชิกอีกสองท่านสองสาว
พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แพรวาและจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องแพรวาครับ

ก็คือเรื่องขนมโมจิเวียสุกลวัฒน์

ขอให้โชคดีนะครับ ขอเชิญน้องแพรวามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ครับ

เป็นเพลงของพี่สิรินทานิยากรนั่นเองนะฮะ
แพรวาชอบไหมลูกเพลงจะขอก็รีบขอ

จำเนื้อได้หมดไหม ยัง
แล้วฟังออกไหมว่าเนื้อเพลงนี้เกี่ยวกับอะไร?

เอาล่ะถ้าอย่างนั้นอยู่ในคำถามเลยดีกว่าเนอะ
พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมค่ะ
จากเพลงจะขอก็รีบขอ
ในเนื้อเพลงเขาขออะไรกัน
ตัวเลือกที่หนึ่งขอมั่น
ตัวเลือกที่สองขอเบอร์โทร
เพลงจะขอก็รีบขอหนูเคยร้องค่ะ
หนูจำได้ค่ะ เขาจะมาขอมั่นค่ะ
หนูมั่นใจมากเลยค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งขอมั่นครับ
มั่นใจไหม ตอบไปแล้วนะคะ มั่นใจค่ะ

จากเพลงจะขอก็รีบขอนะครับในเนื้อเพลงเขาขอมั่นกันโดย
ฝ่ายหญิงเนี่ยตัดเพาะฝ่ายชายว่าจะขอก็รีบขอ
บอกว่าจะมาขอมั่นเห็นไหมลูกเขาก็บอกอยู่

เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวแม่นัทนะครับ
ข้อนะฮะแต่ตอบถูกไปสองข้อ
ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาท

และเรื่องเวียสุกลวัฒน์

ขอเชิญน้องแพร่ไหมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงโมจิกับไดฟุกุเนี่ยเราเริ่มจากอะไรกันก่อน

โมจิก่อนแล้วใครเป็นคนคิดลูกจริงเลยอะ
หนูเป็นคนคิดเลย ค่ะ หนูเลย แล้วโมจิกับไดฟุกุเนี่ยไหนทำยากกว่ากัน
โมจิค่ะ แล้วที่หนูขายส่วนใหญ่เป็นไส้อะไร?
ที่ลูกค้าสั่งนะคะ เป็นชาเขียวค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับ
โจทย์ข้อนี้ครับ นี่ มีแป้งใช่ไหมลูกสำหรับปั้นโมจิแล้วก็จะมีไส้ต่างๆนะลูกนะ มีไส้อะไรบ้างคะแม่ ค่ะ
คะ มีชาเขียวถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วแดงค่ะ วันนี้นะมีถาดด้านหน้าให้นะครับสามถาดด้วยกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปั้นแยกไส้เลยดีกว่าเนาะ แต่วันนี้ปั้น ค่ะ

ไหวไหม จะเอาใครดีเป็นผู้ช่วยลูก ไม่น่าจะไหวค่ะ เอาพ่อกับแม่ค่ะ พ่อกับแม่
เชิญครับ พ่อแม่พี่แพรไหมสู้ๆนะ โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
ปั้นขนมโมจิสามไส้ไส้ละเจ็ดลูกภายในเวลาสามนาที

แค่วินาทีเดียวก็สำคัญนะครับ

อุ้ยแป้งมันเหนียวมาก

หนูเชียร์ได้ลูกเชียร์เลยลูก
ไปนับให้พ่อให้ทุกคนด้วยนะลูกว่าครบยังนะลูก

ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะการปั้นโมจิมันก็ต้องกะขนาดแป้งได้ด้วยนะครับ
เอาล่ะแล้วก็ต้องยัดไส้เข้าไปให้พอดีกับแป้งนะครับ

เร็ว นี่
ทอดไปห้าลูกแล้วนะครับตอนนี้นะฮะแม่ยังไม่ได้ลูกที่

แม่จ๋า
พระแพ
มาตอนนี้พ่อมาช่วยลูกสาวแล้วนะจ๊ะ

แป้งมันเหนียวอย่างนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ

เจ็ด
เร็วเร็วเร็ว

ห้า หก หก ไปเลย

อีกรูปนึง

พี่เอเห็นแล้วเพิ่งเห็นกับตาในวันนี้
ว่าแป้งโมจิมันเหนียวขนาดนี้เองนะคุณ

สามไส้ไส้ละเจ็ดลูกภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้

ลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ไม่ต้องร้อง
ทำไมอะหนูร้องไห้แล้วเพราะอะไร?

ใช้คุ้มค่ามากเลยคุณผู้ชม
สามนาทีเป๊ะเลยครับ

ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
งั้นช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเรามาลุ้นกันต่อนะครับ
ครอบครัวแม่นัทจากจังหวัดนครปฐม
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ กลับเข้า

และเกมต่อชีวิตมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาทครับ
ครอบครัวนะครับหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้นะครับ
โดยตอบถูกหนึ่งข้อได้รับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อได้รับโบนัสจำนวนสี่กล่องครับ
และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
หากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องจะได้โบนัสหนึ่งล้านบาท
เพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะใช้โชคและวาสนาล้วน
วันนี้เราทำได้สามข้อเพราะฉะนั้นจะได้โบนัสทั้งหมดสามกล่องที่ได้แน่
แต่ถ้าเปิดมาเนี่ยนะครับโชคดีเลยก็คือแบบนี้เลย
จะได้หนึ่งล้านบาทนะครับพร้อมไหมครับ

ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

สมาธิดีในการหมุนครั้งนี้นะฮะแล้วขอให้โชคดีครับ
ถ้าพร้อมแล้ว หมุนครับ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ชิมชิม

สิบ

สรุปดังนี้นะครับกล่องที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพัน บาท
กล่องที่สองเกมต่อชีวิต ห้าพัน บาทนะครับ
และกล่องที่สามนะครับ สามพันบาท
กล่องที่สี่เกมต่อชีวิต ห้าพัน บาทครับ
อย่างที่บอกว่าวันนี้นะฮะพ่อและครอบครัวได้สามกล่องด้วยกันครับ
บาท ห้าพัน บาท และ สามพัน บาทนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมจ๋าวันนี้
ครอบครัวของแม่นัทจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
ได้รับโบนัสนะครับไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
เงินทุนต่อชีวิตที่สะสมไว้ได้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทุนต่อชีวิตที่ได้รับไปทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ สองหมื่นแปดพัน บาท
แม่นัท ต่อชีวิตได้ไหมครับ

จริงแล้วเครื่องที่บอกว่าเครื่องตีเหรอครับ

เป็นเครื่องสแตนเลสค่ะ ที่ที่ตัวตัวตัวใหญ่ๆหน่อยอะค่ะ ซึ่งไปเค

แต่วันนี้ก็ดีใจนะครับที่อย่างน้อยเกมต่อชีวิต
ก็ได้ต่อลมหายใจให้กับทางครอบครัวได้
ทำนะลูกนะทำต่อนะครับ
ค่อยพัฒนาฝีมือไปเรื่อย
คนเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด

แล้วมีพ่อแม่ที่สนับสนุนเป็นแรงผลักดันแบบนี้
ผมชื่นชมลูกคุณทั้งสองจริงนะครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อครอบครัวเกิดปัญหา
การแยกทางไม่ใช่การตัดสินทุกปัญหา
หากแต่เราหันหน้าเข้าหากัน
พูดคุยกันเข้าใจซึ่งกันและกัน
และที่สำคัญนะครับต้องยึดเหนียวกันด้วยความรัก
ผมเชื่อนะครับว่าเราจะสามารถก้าวผ่านปัญหานั้นไปได้

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่นัท
ทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยนะครับ

ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักด้วย
อีกหนึ่งครอบครัวนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับ

ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีและเป็นมงคล

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ

ที่มีมูลค่าสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ฉันก็เห็นแม่ไปตัดฟืนเผาทาน

จนทุกวันนี้สุขภาพแม่ย่ำแย่
ถ้าทำงานหนักฉันจะนอนไม่หลับเลย

แต่ฉันก็ไม่มีเงินที่จะพาแม่ไปรักษา
ตักถ่านใส่ถุงจำนวนแปดถุงภายในเวลาสามนาที
จำนวน๘ขุมให้ในเวลา๓นาที
โปรดติดตามตอนต่อไป